คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกทุกท่านนะคะ
กลับมาพบกับใบตองรัชตะวันกันอีกครั้งในรายการ
มูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่องอีกเช่นเคยเย้
มีเสียงผู้ชายโผล่มาตลอดเลย
ชายหนุ่มคนนี้ค่ะหนุ่มตีคนดีคนเดิมพี่ลันของเรานั่นเองค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณน้องใบตองค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังทุกทุกท่านด้วยนะครับ
ก็นั่งประจำการกันสองคนเหมือนเดิมแต่ ว่าที่เพิ่มเติมคือนี่มันเดือนสุดท้ายส่งท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะ จ้ะ ครับ
ใช่แล้ว ใช่ไหมคะเราก็พูดถึงเรื่องราวความรู้สาระบ้างไร้สาระบ้างกันมาพอประ มาณ
หอมปากหอมคอ เข้าสู่ช่วงปลายปีแบบเนี้ย เรื่องที่มันฮอตฮิตแล้วคนอยากรู้มากๆอะ ครับ
อย่างใบตองก็จะอยากรู้เหมือนกันว่า ดวงในปีหน้าของฉัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีเถาะใช่ไหมพี่ลาน
ใช่จ้ะ ปีเถาะปีกระต่ายปี กระต่ายเอ๊ยยังไงดีดวงฉันจะดีไหมราศีฉันจะเป็นยังไง
จะได้ไปเมาส์มอยกับเพื่อนไงใช่ไหมคะซึ่งจริงให้พี่ลันแนะนำก่อนว่าพี่ลันทำอะไรยังไงบ้างตอนนี้
ก็ นอกจากจะมานั่งเบ้ามอยเป็นเพื่อนกับพี่ใบตองแล้วเนาะ ก็อีกอาชีพหนึ่ง จ้ะ ก็คือ

โอเคก็คือ รู้แล้วว่าพี่รันมีหน้าที่เขียนคอลัมน์ทำนายดวงชะตาของทางไทยรัฐออนไลน์ใช่ไหม จ้ะ

ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ว่าส่งท้ายปลายปีแบบนี้ก็อยากจะให้พี่รันเนี่ย พูดถึงเรื่องราวของการตรวจสอบดวงชะตาของแต่ละราศีครับ
ใช่ แล้ว ซึ่งที่ จะเกิดขึ้นในปีหน้าอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้ว
ใช่แล้วจ้ะแล้วดวงจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงจะมีราศีไหนปังโชค ดียังไงนะคะ อืม
พร้อมไหมคะพี่ลัน พร้อมเหมือนกัน พร้อมลุย
พร้อมเลยถ้าพร้อมแล้วเราจะไปมูกันให้รู้มูแล้วต้องรู้เรื่องไปกันเลยจ้า

อ่ามาลุยกันเลยดีกว่าครับ คุณน้องใบตองจ๋า
มาเริ่มกันที่ราศีแรกต้องเป็นราศีอะไรคะ?ราศีแรก
ราศีเมษครับ ทำไมต้องเป็นราศีเมษ
เพราะว่าราศีเมษถ้าตามโหราศาสตร์ไทยเนี่ยราศีเมษเป็นราศีแรกเพราะว่า

ก็คือวันที่ สิบสาม เมษา สิบสาม เมษายนก็คือวันสงกรานต์ อะพูดผิด วันสงกรานต์
ก็คือวันที่หนึ่งอารมณ์อย่างนั้นของปีใหม่
ใช่ครับ เราก็จะยึดหลักตามโหราศาสตร์ไทย นะครับ อืม ค่ะ
ก็จะ เอาราศีเมษเป็นลำดับแรกเลยใน การทำนายดวงชะตานะ ครับ โอเค อะ แปลว่า ดวงเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยน
ไปในช่วงหลังสงกรานต์ เพราะ ฉะนั้นยังมีเวลา ใช่ครับ ผม
ความพร้อมทำความคุ้นเคยกับสิ่งที่จะ เกิดขึ้นใหม่ก่อน ใช่ใช่
งั้นเริ่มกันที่ราศีเมษกันเลยค่ะครับผม
อ่าราศีเมษนะครับ เรามาดูเรื่องแรกเลยคือเรื่องการงานเนาะ
การงานของชาวราศีเมษนะครับถือว่าจะได้รับข่าวดีใน เรื่องเกี่ยวกับงานที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ อืม
งานใหญ่ๆบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มทั้งหลายเนี่ย
จะมีโอกาสประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังเอาไว้
รวมถึงอาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นตำแหน่งงานด้วยเช่นเดียวกัน
สำหรับคนที่ทำงานประจำเนาะ ค่ะ
ส่วนใครที่ทำธุรกิจมีกิจการเป็นของตัวเอง
ก็จะมีช่องทางในการหารายได้และมีโอกาสที่ดีเสริมเพิ่มเติมขึ้นด้วยเช่น เดียวกัน อ่
โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจเรื่องเกี่ยวกับของกิน

โดดเด่นเป็นพิเศษมีโอกาสจะขยายกิจการ
ขยายสาขาอะไรเพิ่มเติมในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เลย
แล้วเรื่องการเงิน การเงินจัดได้ว่ามีความโดดเด่นพอสมควรเลยนะครับ
จึงทำให้เงินดีแต่ก็อาจจะ
เหมือนเขาเรียกว่าได้เงินมาปุ๊บก็อาจจะเก็บไม่อยู่นะครับ อืม
ก็อยากจะแนะนำว่าใครที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเก็บเงินไม่อยู่
ก็แปลเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์แทน

ซื้อได้นะครับก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวราศีเมษนะครับ

คนโสดนะครับ คนโสดก็มีโอกาสที่จะได้เปิดตาเปิดใจเปิดโอกาส
ได้มีคนเข้าหามีโอกาสได้คบหากับคนใหม่ๆนะครับ
พูดง่ายมีแฟนเป็นตัวเป็นตนสัก ที อุ้ย

โอเคแต่ต้องบอกก่อนนะครับคือต้องพ้นช่วงสามเดือนแรกของปีไปก่อน

ถึงจะมีโอกาสได้เจอความรักดีๆเข้ามานะครับ
ส่วนคนที่มีคู่รักหรือมีครอบครัวแล้วเนี่ยก็โอเค
จะช่วยกันสร้างฐานะ ให้มีความมั่นอ่า มั่นคง

ใช่นะครับรวมถึงใครที่ลุ้นจะมีข่าวดี
ทั้งแต่งงาน หรือ มีบุตร ค่ะ ลูก
ก็จะมีโอกาสได้ มีข่าวดีในช่วงกลางปีไปแล้ว ค่ะ อ่า

ส่วนเรื่องสุขภาพปีนี้อาจจะต้องระวังนิดหน่อยในเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเห

รวมถึงเรื่องกับการเจ็บตัวด้วยความประมาทหรือความเรื่องเลอร์ของตัวเองนี่แหล่ะ

ใช่ครับผมอันนี้ก็ราศีเมษนะค่ะ
ใครที่ทำงานประจำอยู่ก็จะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น
มีโอกาสได้ทำงานโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับ อืม
แล้วก็จะโดดเด่นในสายงานเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ค่ะ
ส่วนคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ ปี นี้เป็นปีแห่งการติดต่อเจรจาสื่อสารนู่นนี่นั่นก็จะประสบ ความสำเร็จเป็นยัง ไง อืม
โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศ จะ โดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะครับ ค่ะ อื
และมีโอกาสได้ไปดูงานที่ต่างประเทศกันเลยทีเดียวโอ้โหถือว่าดวงดีเนาะเรื่องงานนะคะ
ซึ่งราศีพฤษภเนี่ยก็ต้องวางแผนงานให้ดีๆนะครับ รวมถึงกิจการก็อาจจะมีการขยับขยายเติบโตในปีนี้ได้รวดเร็วเช่นเดียวกันอืม
แล้วการเงินล่ะคะ การเงินมีโอกาสที่จะได้ มีรายได้เพิ่มมากขึ้น รวมทั้งถ้าใครขยันหน่อยนะครับ อืม
ก็จะมีช่องทางในการสร้างเม็ดเงินได้อย่างมากมายเลยทีเดียว แต่ถึงอย่างไรนะครับได้มาเยอะแล้วเนี่ยก็ จ่ายเยอะ นะครับ ค่ะ ก็
จะจับจ่ายซื้อของเก่ง เอฟ ของเก่ง อะไรประมาณนี้ อ๋อก็ก็ช่วงนี้รายรับเยอะก็จ่ายเยอะ
อ่าอะไร ประมาณนั้นนะครับฉะนั้นแล้ว ชาวราศีพฤษภนะครับส่วนใหญ่เนี่ยต้องทำบัญชีตัวเองให้เป็นระเบียบอืม
มีการจัดเก็บนู่นนี่นั่นให้เป็น เป็นแบบแผนน่ะนะครับหรือก็จะคล้ายๆเหมือนราศีเมษก็คือแปลงเป็นสินทรัพย์ อืม ค่ะอา
ซื้อรถซื้อบ้านซื้อคอนโด ซื้ออสังหาหรือซื้อกองทุนอ่า ก็จะเป็นเรื่องที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ ความรักคนโสดปี นี้ไม่ต้องทนนั่งเหงาอีกต่อไปแล้วจ้า อืม กองทุน ใช่ไหมค่ะ อืม อุ๊ย

ถือว่าจะมีความรักดีๆนะครับเข้ามาทำให้คนโสดของชาวราศีพฤษภเนี่ยมีความกระชุ่มกระชวยหัวใจเพิ่มมากขึ้น ค่ะ
ส่วนใครที่มีคู่แล้วยังไม่ได้แต่งงาน ปีนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะมีงานวิวาห์นะครับ อืม อืม
ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยก็จะมีความรักความเอาใจใส่กันมากขึ้นกว่าเดิม ค่ะ
คู่รักคู่ไหนที่งอนกันเก่งๆเนี่ยก็จะพยายามเอาอกเอาใจจะมีเวลากันให้มากขึ้น อื
ก็จะทำให้ความรักของคู่ของคุณเนี่ยมีความสุขเพิ่มขึ้นมากเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนเรื่องสุขภาพก็อาจจะต้องระวังเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ
ในเช่นพวกเรื่องเกี่ยวกับการปวดกระดูกตาม ข้อร่างกายต่าง อืม
รวมถึงถ้าใครที่มีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในบ้านก็ ค่ะ
มาต่อกันที่ราศีเมถุน เมถุน
ราศีเมทุนนะครับการงานเรียกได้ว่าเป็นปีแห่งการต่อสู้
สู้แล้วดีสู้แล้วรวยต้องขยันหน่อยนะครับ
ชาวราศีเมถุนมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆเข้ามา
แต่ตัวคุณเองเนี่ยต้องเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นให้มากขึ้นเป็นพิเศษ ค่ะ
และต้องโชว์ศักยภาพที่โดดเด่นออกมาให้ผู้ใหญ่เห็น
ให้เพื่อนๆเห็นเนี่ยได้อยู่บ่อยครั้ง ใช่ คือมากขึ้น
คือใครที่รู้สึกเหนื่อยหมดไฟปีหน้าต้องแอคทีฟ ใช่ ครับผม
ตัวคุณก็จะมีสิ่งดีได้มาง่ายเช่นเดียวกัน
ส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะหน้าเก่าหรือหน้าใหม่นะครับ
ปีนี้เป็นปีที่คุณจะมีพลังงานในการมีไฟในการทำงานที่ดีนะครับ
รวมถึงจะมีโอกาสดีๆเข้ามาอยู่บ่อยๆเช่นเดียวกัน ฉะนั้นจะทำอะไรเล็งอะไรไว้มีเป้าหมายไว้ คว้าโอกาสนั้นมาให้ได้ อุ๊ยดีจัง อืม
และคุณก็จะประสบความสำเร็จตามที่หวังไว้นะครับ
เคการเงินค่ะ การเงินเป็นปีที่จะหาเงินได้คล่องขึ้นเก่งขึ้น
แต่ ใช้จ่ายเก่งเช่น เดียวกัน นะ ครับ แต่ด้วยเหรอ เหมือน กันกับ ราศี พฤษภ
ถึงอย่างไรก็จะคล้ายๆเหมือนพฤษภเนาะก็ คือต้องจัดระเบียบและวางแผนในเรื่องการเงินให้ดีนะครับ อืมค่ะ
เก็บออมให้ดีอย่า ใช้ซีซัวนะครับอืม อืม
ก็จะเป็นการส่งผลดีให้กับตัวคุณเองนะครับชาวราศีเมถุน จ้า
ความรัก สำหรับคนโสดเนี่ยปีนี้จะมีเสน่ห์ร้อนแรงจะเนื้อหอมมากขึ้นกว่า เดิมเลย อุ๊ย อา
มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจอย่างปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ อื
และเผลอเนี่ยอาจจะได้ตกลงปลงใจแต่งงานกันอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว
ฟ้าแลบฟ้าผ่า อืม อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ
ก็เล็งกันให้ดีๆนะ ชาวราศี เมถุนอ่า ใช่ ดู ดีๆก็ แล้วกัน นะ
ส่วนคนที่มีคู่รักหรือมีครอบครัวแล้วนะครับ ก็จะส่งเสริมกันและกันนะครับดี
ไปไหนมาไหนจะทำอะไร ก็จะทำร่วมกันอยู่บ่อยๆ จะส่ง เสริมซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี อืมอ๋อ
ก็คือมีโอกาสได้อยู่ร่วมกันมากขึ้นเดินทางด้วยกันมากขึ้น
ใช่แล้วจ้ะรวมถึงอาจจะมีโอกาสได้เขาเรียกว่าไงได้เดินทางไปต่างประเทศ
หรือได้เดินทางไปท่องเที่ยวอยู่ บ่อยๆด้วยกันในปีนี้ นะครับ ด้วย กันค่ะ กระชับความสัมพันธ์นั่นเอง
ใช่แล้วจ้ะส่วนสุขภาพโดยรวมๆก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากมาย นะครับ ค่ะ
เพียงแต่ว่าคุณต้องพักผ่อนให้เพียงพอเท่านั้นเอง นะครับ โอเค
ผ่านไปสามราศี ต่อกัน ที่ อืมราศีกรกฎค่ะ จ้ะ ราศีต่อ เลย
ราศีกรกฎนะครับเรียกได้ว่าปีนี้ราศีกรกฎจะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือ
และได้รับความอุปถัมภ์ที่ดี ส่งผลทำให้การงานนั้นเนี่ยอืม
จะมีความเติบโตที่รวดเร็ว จะมีเสน่ห์ในด้านการติดต่อเจรจาสื่อสารที่ดีขึ้น ค่ะ
รวมถึงใครที่ทำงานในเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าระบบวางแผนองค์กรหรือ
การ จัดการ อือ ฮึ การจัดการ นู่นนี่นั่น อะไรเงี้ยคุณก็จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ นะครับ ค่ะ
ส่วนใครที่มีธุรกิจการค้าอยู่แล้วนั้น ก็จะมีโอกาสที่จะค้าขายได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเลย เป็นยังไงคะ โอ้โฮ

แต่ว่า ในเรื่องเอกสารเนี่ย คุณจะอาจจะต้องแบบเจอความจุกจิกเจอความ ยุ่งยากนู่นนี่นั่นอืม อ๋ อ
เวลาจะแก้เนื้องานหรือจะแก้เอกสารอะไรเนี่ย ไม่ได้ทำแค่รอบเดียว
มันอาจจะยุ่งยากเรื่องของเอกสารนิดนึง

ก็ดีเราจะได้เหมือนเป็นการรีเช็คให้แบบว่าละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้น
ใช่แล้วครับฉะนั้นแล้วควรจัดการเรื่องตรงนี้ให้เรียบร้อยให้ดีเช่นเดียวกันนะครับ จ้ะ
การเงิน ถือว่ามีโอกาสและมีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้น สภาพคล่องดีนะครับอืม อุ๊ยค่ะ
รวมถึงใครที่ชอบเสี่ยงโชคมีโอกาสได้โชคลาภ

มี เรื่องงานคุณก็จะได้เงินได้งาน ได้ลาภลอยมาอีก อืม อืม อุ๊ย
แล้วบอกไว้ก่อนนะเมื่อกี้บอกไปแล้วได้อยู่บ่อยๆด้วยในปี

และความรักเนี่ยส่วนคนอะ คนโสดนะ จะมีเสน่ห์มีออร่า มีความเปล่งประกายทำให้ใครต่อใครเนี่ยต่างจะเข้ามาพูดคุยต่างจะ เข้ามาหาต่างจะเข้ามาจีบ อืม นี่ อืม อืม
ในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็จะต้องเป็นพิถีพิถันเป็นพิเศษหน่อย เล็งดูดีๆเลือกใครคบใครก็ดูให้ ดีๆแล้วกันนะ อืม ค่ะ
มีโอกาสไหมที่จะได้ตกลงปลงใจ
มีโอกาสเช่นเดียวกันแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือมีโอกาสได้คบแหละ แต่จะพัฒนาสานสัมพันธ์อะไรยังไงต่อก็ อืมค่ะ

แล้วแต่ของคุณคุณทุกๆท่านละกัน

ส่วนคนที่มีคู่รักหรือมีครอบครัวแล้ว
ก็จะช่วยส่งเสริมเรื่องการงานการเงินด้วย กันเป็นอย่างดีนะครับ อืม
ค่ะ มีโอกาสที่จะช่วยสร้างฐานะในครอบครัวให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน

ดีเลยอะมาที่สุขภาพค่ะ ครับ สุขภาพนะครับ
ชาวราศีกรกฎปีนี้ระวังในเรื่องเกี่ยวกับกระดูกกระเดี่ยวให้ดี
รวมถึงระบบกล้ามเนื้อ
ปวดบ้างกล้ามเนื้ออักเสบบ้างข้อต่อต่างๆ

รวมถึงแบบชาวราศีกรกฎปีนี้เหมือนเขาเรียกไงแอบมี

อาจจะทำงานทำนู่นนี่นั่นเยอะขึ้นเป็นพิเศษนะครับ
ก็ระวังกันให้ดีนะครับ

ดีเลยนะ คะ ส่วนราศีสิงห์ล่ะคะ ใช่ ครับ

ถือว่าราศีสิงห์อาจจะต้องมีปัญหาที่ต้องพบที่ต้องเจออยู่บ่อยครั้ง
โดยเฉพาะ สาม เดือนแรกก็คือ มกรากุมภามีนา อื
ในช่วงสามเดือนแรกเนี่ย จะส่งผลให้ชาวราศีสิงห์เนี่ย ค่ะ
จะเรียกว่าจะหงุดหงิด จะปวดหัวจะเจอเรื่องจุกจิกนู่นนี่นั่นอืม

ใช่ถูกต้องครับ แต่ถ้าเข้าสู่เดือนเมษายนไปแล้ว อืม

อาการที่ร้อนรนก็จะค่อยๆเย็นลง

ใช่ครับ ผม ก็จะค่อยๆดีขึ้นนั่นเองนะครับอืม ค่ะ
ส่วนคนที่ทำธุรกิจนั้นก็จะคล้ายๆกันก็
จะ มีเรื่อง ติดขัดใช่ ครับในช่วงสามเดือนแรกเช่น กันนะ ติดขัดนิดนึงอืมค่ะ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้น
รวมถึงใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศ เป็นยังไงคะ?

ก็จะเรื่องเกี่ยวกับคนที่นำเข้าส่งออก
รวมถึงใครที่ทำธุรกิจด้านการจัดส่งพวกโล จิสติก ต่าง โล จิสติก
ก็จะ โดดเด่น ขึ้นอย่างทันตา ก็ ดี อ๋อ

การเงินถือว่าสภาพคล่องของคุณชาวราศีสิงศ์เนี่ย

มีโอกาสที่จะเก็บเงินเป็นก้อนได้
มีได้จำนวนนึงเลยอะ อืม

เพราะถ้าโอนไวหรือใจดีกับคนมากเกินไปเนี่ย จะ
ไม่งั้นเงินที่คุณเก็บมาเนี่ยมลายหายไปเลยนะ อ๋อ
ความรักคนโสดมีโอกาสได้เริ่มเปิดใจ
เริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีก่อตัวขึ้นในช่วงเดือนที่สี่ไปแล้ว
ก็คือ เมษายนเป็นต้นไปนะครับ มีโอกาสจะมีความรักที่ดีเข้ามา เมษาไปแล้ว ค่ะ อื
ส่วนคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วนั้น ค่ะ
ก็ต้องมีความหนักแน่นซึ่งกันและกันให้ มากขึ้นนะครับ ค่ะ
ก็อย่าตีกันบ่อยแล้ว กัน อย่าชวน ทะเลาะกันบ่อย อื ม
ต้องปรับความเข้าใจอยู่บ่อย
ใช้ใช้เหตุผลคุยกันดีกว่า ถ้ามันมีปัญหาก็คือเคลียร์กันไป อืม ใช่
ปัญหาต่างๆมันก็จะค่อยๆเบาลง ค่ะ
สุขภาพระวังปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้ต่าง
โดยเฉพาะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ค่ะ
จะยังมีความสำเร็จอย่างต่อเนื่องจากปี
คือเป็นผลพวงมาจากปีหกห้านี้ ส่งต่อไปถึง สามถึงสี่ เดือนแรกของ ปี ใช่ครับ ก็พูด
ง่ายๆคือช่วง อ่า ถึงประมาณ เมษาก็คือช่วงกลางเดือน สิบหก หรือ สิบเจ็ด เป็นต้นไป เมษา ค่ะ

หลังจากนั้นเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าจะมี ขรุขระประมาณหนึ่ง นะครับอืม
ชาวราศีกันอาจจะต้องมีความมานะบากบั่นรวมถึง จะต้องใช้สติปัญญาให้มากขึ้นกว่า เดิมื นะครับ อืม อ ม
ก็จะทำให้ชาวราศีกันมีความเข้มแข็งหรือความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจเพิ่มมากขึ้น
ใช่แล้วครับ ส่วนท่านใดที่ทำงานในลักษณะเป็นที่ปรึกษา ค่ะ อื
รวมถึงใครที่ทำงานในเรื่องเกี่ยวกับเบื้องหลังต่างเนี่ย
อันนี้จะโดดเด่น จะดีจะค่อยๆโตจะค่อยๆมีอะไรที่ดีๆขึ้น อาจจะดีใช่ไหมคะ ค่ะ
ครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจหรือเป็นเจ้าของกิจการนั้น
ก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาติดต่อปีนี้
อืม คนที่ทำธุรกิจเนี่ยจะมีเสน่ห์ในการพูดจานะ อืม
มีวาทศิลป์ที่ดีแล้วกัน นะครับ หรือใครที่ทำงานกับชาวต่างชาติ ค่ะ
อื ม อืม แปล ว่าเรื่องของการพูดการเจรจาการติดต่องานกับต่างชาติ ก็จะ ดี จะดีจะโดดเด่นเป็น พิเศษ
ใช่ ครับผม ใช่ครับ จะดีสำหรับราศีกันนะ คะเรื่องการเงินล่ะคะ
การเงินถือว่าปีนี้มีโอกาสที่จะได้เงินเยอะ แต่มาตลอด แต่ก็จะไหลออกเยอะเช่นเดียวกัน แต่
แล้วแนะนำยังไงดีอะพี่รัน แนะนำก็จะเหมือนราศีพฤษภเนาะก็ คือเปลี่ยนจากเงินให้เป็นสิ่งของคือ เป็นสินทรัพย์
สินทรัพย์นะครับซื้อรถซื้อบ้านซื้อทองซื้อกองทุน นะครับ ค่ะ
ก็จะเป็นการดีรวมถึงก็อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นก็คือจะต้องมีการวางแผน
การ เงิน เอา เป็นแบบฝากประจำอะไรอย่างงี้ไหม มันจะได้แบบเป็นการออมไปในตัวมีระบบ ระเบียบการใช้เงิน ให้ เป็นอย่างดี อ่า
อันนี้ทริคของพี่นะด้วย ความที่ว่าตัวเองเนี่ย ค่ะ อืมก็เก็บเงินไม่อยู่
ใช่แล้วก็อยู่ราศีกันด้วย ใช่ก็คือจะ อะ เอาเหรอ
เปิดบัญชีหนึ่งบัญชีเลยฝากลืมไปเลยฝากลืมแต่ไม่ไม่ต้องมีเอทีเอ็ม
ไม่ต้อง มีเอที เอ็มใช่ใช่ใช่ ฝากลืมไปเลยหรือแบบง่ายๆเลยคือฝากกับคุณแม่ ไม่ต้องมี อะไร ใช่ไหม
ใช่ ใช่อัน นี้ดี เออหรือให้หักแบบอัตโนมัติอะฝาก ให้คุณแม่ เอาเงินก้อนเนี้ยไปเก็บกับคุณแม่เลย
ประจำทุกเดือนเดือนละนิดเดือนละหน่อยก็ยังดี ค่ะ อะไร ประมาณนั้นใช่ครับ อันนี้ ก็จะ
นิสัยเนาะ ใช่ใช่ใช่ก็จะทำให้การเงินของคุณมีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ความรักราศีกันล่ะคะอื ความรักความรักเจ้าขาเนี่ย
โสดปีนี้อาจยังไม่ใช่เป็นปีที่โดดเด่นนะครับ รักใครชอบใครหรืออยากจะตกลงปลงใจกับใคร ค่ะ
ก็เก็บความสัมพันธ์นี้ไว้ให้รู้กันแค่๒ต่อ๒อาจจะเป็นความลับ
อะไร ประมาณ นี้ก็คือ แบบเขาเรียกว่ารู้กันอยู่ในมุม เล็กๆอะ นิดๆ อืม ในวง เพื่อนน่ะ
อ่าวงเพื่อน อาจจะไม่ได้เป็นความรักที่เปิดเผยมากนัก อื ใช่ นะครับ
ก็คือเขาเรียกว่าจะ มี จะ ดีกว่า ใช่ในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับ จะ ดีกว่า ถูกไหมอืม ค่ะ
ส่วนคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวแล้ว ก็จะให้ความสำคัญในเรื่องนี้น้อยลง อืม
อา อาจจะมีปัญหาเยอะหน่อย ใช่เพราะว่าอาจจะมีงานเยอะขึ้นมีความมีหน้าที่ความรับ ผิดชอบสูงขึ้น ค่ะ
ก็อาจจะทำให้ปัญหาในบ้านหรือคนในครอบครัวเนี่ยอาจจะแบบเหมือนมีเวลาให้กันน้อยอะ
มีเวลาให้กันน้อยลงเนื่องจากว่างานเยอะขึ้น แล้วควรจะทำยังไงใช่นะครับ
ก็หาเวลาอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่มากบ่อยๆเลย บ้าง
คืออย่าละเลยเรื่องของชีวิตคู่สำหรับคนที่มีคู่ช่วงนี้ ใช่ใช่ครับ
ได้กระชับความสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ถ้ามีโอกาสแบบเขาเรียกว่าไง
มีโอกาสมีวันว่างก็ไปเที่ยวไปเที่ยวไปจัดทริปอะไรด้วยกันบ่อย
ชับรักกันสักนิดนะคะก็จะทำให้ความรักของคุณมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ส่วนสุขภาพ สุขภาพปีนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าปีนี้
ระวังจะมีปัญหาสุขภาพอยู่บ่อย ๆเช่นพวกเกี่ยวกับอะ บ่อยเลยเหรอ
ไมเกร น ภูมิแพ้ หรือเรื่องเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อต่างอ๋ อ อืม
มีบ้าง งั้น แปลว่าอาจจะต้องดูแลร่างกายมากยิ่งขึ้นมีบ้าง มีบ้างแล้วก็ มีบ่อย ให้
อย่า ละเลยเรื่องของการออกกำลังกายอะไรอย่างงี้เนาะ อืม ใช่ครับ ใช่ครับผม นะครับต้องบอกตัวเองด้วยนะ
ใช่ต้องบอกตัวเองนะพี่รันนะออกกำลังกายนะคะอย่าง นี้ จ้ะ นะครับ
ก็ยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะครับ
ชาวราศีกัน ราศีตุลครับ ไปกันที่ราศีตุลค่ะ
ถือว่าปีนี้จะมีเรื่องให้ขึ้นขึ้นลงอยู่บ่อยโดยเฉพาะในช่วง๓๔เดือนแรกนะครับ
การงานของชาวราศีตุลอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในองค์กรของคุณนะครับ
อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการมีการโยกย้ายอะไรประมาณนี้ ค่ะ
หรือไม่ตัวคุณเองเนี่ยก็จะได้รับงานในลักษณะที่มีความโดนยัดเยียด
โดนยัดเยียดให้ทำให้ไปทำงานชิ้นนี้
แต่ช่วงแรกเนี่ยจะติดติดขัดๆหน่อยนะ
แต่ต้องอดทนใช่ไหม เพราะมันจะดีขึ้นใช่ครับ
จะบอกว่าราศีตุลเนี่ยมีเอกลักษณ์เป็นพิเศษคือปรับตัวเข้าหาคนได้ ง่าย ใช่ อ๋ อ อื
หรือทำงานกับชนิดลักษณะที่โดน ยัดเยียดมาเนี่ย อ่าจะเขาเรียก งาน ประเภท อื่น
ก็คือปรับตัวได้ง่ายขึ้นกับสิ่งแวดล้อมเนาะ
มีความสะดวกสบายในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานได้สบายใจมากขึ้นนะครับ ค่ะอืม
ส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ค่ะ
ก็จะมีโอกาสที่จะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับละกันนะ ครับ อืม
และก็มีลูกทีมที่ไว้ใจได้ที่ดีเข้ามาช่วยเหลือ
อันนี้แปลว่าดวงบริวารดีถูกไหม
ใช่ครับ ดวง บริวารดีเขาเรียกว่ามีลูกน้องที่ดีแล้วกัน อ๋ออื
ก็จะส่งเสริมให้ตัวเราเองเนี่ยดี ขึ้น นะครับ อืม อื มค่ะ
โอเค เรื่องการเงิน การเงินเป็นอย่างไร
การเงินถือว่าเป็นราศีที่จะมีความโดดเด่นพอประมาณนึงเลย อื
คือเงินดีเงินเด่นสภาพคล่องไม่ขาดมือ ค่ะ
ก็ควรจัดสรรปันส่วนให้มีความเหมาะสม นะครับอืม
รวมถึงกลางปีเป็นต้นไปเนี่ย
ชาว ราศีตุลมีโอกาสได้กำไรจากการลงทุน ค่ะ

เงินปันผลจากปีที่ก่อนก่อนหน้านี้ที่เรา ได้ ลงทุนไป จาก ที่เราเคยลงทุนไว้

ใช่ปีนี้นะ ครับ ปี นี้ถือว่าจะมีเรื่องนี้เป็นโดดเด่นเป็นพิเศษเลย อุ๊ย ค่ะ อืม

ส่วนเรื่องความรักเนี่ยคนโสดถ้ารักใครชอบใครแล้ว
หรือต้องการคำตอบในความสัมพันธ์เนี่ย

เพื่อให้คนคนนั้นเนี่ยเขาได้รู้ว่าเราจริงใจกับเขามากแค่ไหน

ใช่ครับ และความรักที่คนโสดที่เฝ้ารอมาเนี่ยอืม
รอความชัดเจนเนี่ยมันก็จะมีชัดมากขึ้น
แปลว่าอะไรที่มันคลุมเคลือมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น

แล้วคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวล่ะคะ
คนที่มีคู่หรือคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยก็จะเรื่อยๆ

ใช่ปัญหาอะไรที่ที่มีปัญหาติดขัดมาอยู่ตลอดเวลาเนี่ย

จะมีโอกาสได้เคลียร์ใจ กันมากขึ้น อื
จะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น งั้นถือว่าดี

นะ นิ่งแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร

สุขภาพปีนี้ชาวราศีตุลเนี่ยให้ระวังในเรื่องระบบเลือดหรือน้ำเหลือง

ครับผมแล้วก็ควรพักผ่อนให้เพียงพอ
แล้วก็ รักษาสุขภาพมันออกกำลังกายให้ให้บ่อยๆแล้วกัน อืมอืม
ระบบปัญหาอะไรต่างๆมันก็จะค่อยๆดีขึ้น อ๋อ
ค่ะ มากันที่ราศีพิจิกค่ะ ครับ
ราศีพิจิกนะครับราศีพิจิกสำหรับชาวราศีพิจิกเรียกได้ว่าเป็นปีที่โดดเด่น

โอเค จะมีโอกาสได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆนะครับสำหรับชาวราศีพิจิก
รวมถึงมีโอกาสได้ทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆและได้เลื่อนขั้นตำแหน่งงานที่สูงขึ้น
ส่วนใครที่มีการค้ามีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับก็จะดีมีความปังปุริเย่เลย

เฮงปังรวยกันเลยทีเดียว โหสุดยอด
โดยเฉพาะใครที่ทำมาค้าขายกับต่างประเทศต่าง ถิ่นต่างที่เนี่ย ค่ะ อา

แปลว่าเหมือนปีหน้าดวงระหว่างประเทศมันค่อนข้างจะดี
ใช่อะถ้ามองถึงเรื่องเกี่ยวกับ สถานการณ์ปัจจุบัน ค่ะ
ประเทศก็เริ่มเปิด แล้ว เริ่ม เปิดอื
ก็จะอาจจะมี มี โอกาส อ่า การ ติดต่อเจรจาค้าขา ย

มาเรื่องการเงินนะครับการเงินก็ถือว่านอกจากงานดีแล้วเนี่ย
เงินก็ดีไม่แพ้กัน มาคู่กันเลย
ใช่ครับผมรายรับขาเข้าค่อนข้างดีและเยอะ อืม
แต่ได้ดีแล้วได้เยอะแล้ว ก็ออกเยอะ ก็ออกเยอะ
แต่จะออกเยอะไปในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง
แล้วรวมถึงเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่า ลงทุนเยอะเช่นเดียวกัน
นะครับ ก็ทำรายรับรายจ่ายให้ เป็นกิจจลักษณะ ค่ะ อืม
อืม ให้เรียบร้อยหน่อยละกันให้เป็นแบบแผนหน่อยละกันนะครับ ค่ะ
ความรักคนโสดมีโอกาสได้พบเจอความรักครั้งใหม่ๆ
และอาจเป็นความรักที่ดีกว่าเดิมด้วย
แต่ก็ดีใจด้วยค่ะยินดีด้วยนะ
ประมาณนี้ ส่วนคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวแล้ว
ก็จะรักกันหวานกันนะครับมีโอกาสคู่
แต่ยังไม่มีบุตรสักที คือวางแผนเรื่องของการมีลูกจะ

แล้วก็เตรียมตัวเตรียมรับสมาชิกใหม่ในครอบครัวได้เลย ในปีอุ๊ย
ถือว่าราศีพิจิกนี้ค่อนข้างดี
โดด เด่นในหลาย ๆ เรื่องทุก ๆ เรื่องเลยเนาะ ดี
เอาเรียกว่าเป็น number one ต้นๆเลยเดี๋ยวา
อันดับต้นๆราศีดวงเฮงของปีหกหกอ่า

คือ ระวังเรื่องเกี่ยวกับกระดูกชิ้นใหญ่ๆอะข้อต่อใหญ่ๆเช่น แผ่นหลัง บ่าหรือแบบกระดูกแ ข็งๆอย่าง เช่น ฟัน อืม ค่ะ หลัง อ๋ อ ขา อา
ปีนี้อะถ้าทริคของพี่นะก็จะ แนะนำก็คือ ถ้ารู้ว่าปีนี้ก่อนเข้าเมษาเป็นต้นไปเนี่ย ค่ะ
ช่วงสามเดือนแรกสิ พูดผิดช่วงสามเดือนแรกไปทำฟันเป็นการ แก้เคล็ด ค่ะ อ๋อ
เพื่อต้อนรับสิ่งใหม่ที่ดีในปี๒๕๖๖นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีในการแก้เคล็ดได้
ใช่ครับก็ไปขูดหินปูนไปทำอะไรหน่อยแหละดูแลระบบช่องปากแล้วก็ฟันนะครับ
ส่วนราศี ธนู ธนู ค่ะ ราศีต่อราศีต่อไปคือราศี ธนู ธนูเนี่ยถือว่าจะมีพละกำลังและไฟในการทำงานอย่างล้นเหลือมากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เลยโอ้โฮ
ไฟแรง ใช่ จะมีความคิดไอเดียสร้างสรรค์ที่สดและแปลกใหม่ ทำให้เป็นที่เตะตา อืม ค่ะ
เป็นที่โดดเด่นเป็นพิเศษ ส่วน ใครที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับก็จะถือว่ามีโอกาสต่อยอดพัฒนาให้กิจการการงานของเราเนี่ยอ๋อ อืม
มีความเจริญก้าวหน้าที่เพิ่มมากขึ้น มีโอกาสขยับขยายสาขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นปีที่ดีในการทำธุรกิจและการทำงานที่เป็นองค์กรนะเนาะ จะดีนะครับ ค่ะ อืม
คือมีไฟมีไอเดียเพิ่มมากขึ้น ใช่
แต่ก็ต้องพิจารณาดีเนาะสำหรับเรื่องของการลงทุนต้องศึกษาหาข้อมูลด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ โอเคมาเรื่องถัดไปคือเรื่องความรัก อืม
ความรักเนี่ยคนโสดคนโสดอาจจะให้ความสำคัญในเรื่องความรัก มาก ไม่ โฟกัส
ไม่มากไม่ โฟกัสดีกว่า เ พราะว่าแบบเหมือนไปทุ่มเทให้กับการงานการเงินหรือ อนาคตซะ มากกว่า อืม ใช่ไหม อืมค่ะ
ก็เลยไม่ได้โฟกัสไปในเรื่องของความรักเท่าไหร่แต่ว่าพอจะมีคนมาจีบอยู่บ้างไหมอะ
มี มีมีเล็กๆน้อยๆเหมือน เขาเรียกว่า อ่า มีบ้าง แต่ เราไม่ใส่ใจเท่าไหร่
เขาเรียกว่ามีให้แบบเป็นกระชุ่มกระชวยหัวใจแล้วกัน นะครับส่วนคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวแล้วค่ะอืม
ก็จะโฟกัสในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างฐานะ จะช่วยื กันสร้างรายได้ทำมาหากินให้มีโอกาสได้เจริญเติบโตในเรื่องเกี่ยวกับฐานะครอบครัวเพิ่มมากขึ้น อ ม อืม ค่ะ
รวมถึงจะมีโอกาสได้แบบได้เดินทางไกลด้วยกันบ่อย ๆใช่ ก็อาจจะไปดูงานต่างจังหวัดไปดู งานกันต่างประเทศอะไรอย่างนี้ ด้วยกัน อ๋อ ก็กระชับความสัมพันธ์เหมือนกันอืม อืม ค่ะ
สุขภาพถือว่าแข็งแรงดี แต่ให้ระวังอยู่เรื่องเดียว ความใจร้อน ใช่ครับ แล้วก็อย่าประมาทจะ เป็นการที่ดีที่สุด มีสติ ใช่ครับ คือใจร้อนของตัวเอง ก็คือมีสติหน่อย ในปีหน้านะ คะอะโดยรวมก็ถือว่าไม่มีอะไรน่าห่วงสำหรับสุขภาพ
ครับผมมาต่อกันที่ราศีมังกรค่ะราศีมังกรราศีมังกรถือว่าการงานถือว่าดีนะจะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันแย่เนี่ยมันจะมาลายหายไปแล้วตัวคุณเองเนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ยจะมีความมั่นใจที่มากขึ้นรวมถึงมีวาทะสินที่ดีก็คือจะพูดจา
ติดจ๊อปได้ดีนะครับใครที่ทำงานในเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนระบบองค์กรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความเป็นแบบแผนที่ดีเพิ่มมากขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นใช่ครับผมจะไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ใช่ครับจะมีการจัดการที่ดีแล้วกันเอาง่ายส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนั้นนะครับก็จะมีความโชคดีมีโอกาสข
ขาเพิ่มมากขึ้น รวมถึงมีโอกาสได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติ อืมอ๋อ เนี่ยสังเกตว่างานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติอะค่อนข้างมาแรง ในปี หน้า ถูก จะมีความเกี่ยวพันได้หมดเลยนะคะ ใช่ เนี่ย เกือบทุกๆราศีเลย นะ ใช่ครับผมส่วนเรื่องการเงินนะครับการเงินก็ถือว่าจะมีกำลังทรัพย์การจับจ่ายที่ดีมีการลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นสภาพคล่องทางการเงินก็จะดีขึ้นอย่างมากมาย ค่ะ

สารสัมพันธ์ในเชิงบวกแล้วกันค่ะส่วนคนที่มีคู่รักคู่ครองหรือแต่งงานแล้วนะครับก็จะมีความสุขดีมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นอาจจะมีปากเสียงกันบ้างเป็นเรื่องจุกจิกอยู่หน่อยแต่มันก็เหมือนเขาเรียกว่าเป็นสีสันแล้วกันมันก็มีบ้างลิ้นกับฟันพบกันเมื่อไหร่ก็เรื่องใหญ่เราจะเข้าเป็นเพลงแล้

ทำที่ดีทั้งจากเพื่อนร่วมงานคนในองค์กรและก็ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นเดียวกัน

รวมถึงจะมีการงานที่มีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยจะมีโอกาสได้ทำงานลักษณะใหม่ๆ
ที่จะถูกใจเจ้าชะตาของเราเป็นอย่างแน่แท้
สำหรับคนที่ทำธุรกิจหรือมีกิจการเป็นของตัวเอง
ก็จะมีความโชคดีเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน
มีโอกาสได้พบปะเจรจาลูกค้าหน้าใหม่ๆ อืม
นี่ถือว่าเป็นจังหวะดีเหมือนกันของราศีกุมนะคะ

การเงินเรียกได้ว่าเป็นปีที่จะได้ความรักและความอุปถัมภ์ในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
จะได้รับการช่วยเหลือและส่งเสริมทำให้เงินและงานเนี่ยเขาเรียกว่าดีควบคู่อ่าดีควบคู่ มาควบคู่กันไป
ถ้างานดีเงินก็จะดี ค่ะ ถูกต้องครับ ก็สภาพคล่องเรียกว่าเรียก
ดีมากเลยแล้วกัน อ่า รวยแล้วอย่าลืมพี่ด้วยนะคะคุณน้องขาเว้ย ตายแล้วแล้วพอจะมีโชคมีลาภอยู่
ถ้างานดีเงินก็จะดี
ราศีกุมค่อนข้างดีอะ ความรักดีลำดับต้นๆเลย
ของราศีกุมล่ะคะ อันนั้นแน่คนโสดนะจ๊ะเตรียมไม่โสดต่อไป แล้วจ้า เตรียมไม่โสดอีกต่อไปแล้วพูดเลยปีนี้จะได้พบเจอคนที่ถูกใจแล้ว เตรียมตัวแต่งสวยแต่งหล่อเหมือนเขาเรียกพกเสน่ห์พกความมั่น ปรบมือ ให้ตัวเอง เฮ้ย
ใจใ ห้พร้อมอยู่ตลอดเวลาเลยนะ คะคุณน้อง นั่นแน่ เขาเรียกว่าเป็น ค่ะ จริงๆก็พร้อมตลอดนะพี่รัน
ที่จะมีออร่า เฉิดฉายเป็นพิเศษ อืม อุ๊ย ตายแล้ว แล้วถ้าคนมีคู่รักหรือว่ามีครอบครัวแล้วอะคะคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะครับก็จะช่วยเหลือส่งเสริมให้กันเป็นอย่างดี ใครที่คิดอยาก อืม
แล้วจะมีโชคมีลามอยู่บ้างมั้ยคะ
ว่าเป็นปีทองของราศีมีนเลยก็ว่า ได้ อันนี้พี่ว่าอะเมื่อกี้ top three ใช่ไหมอันเนี้ยก็อยู่ใน top three เช่นเดียวกัน นี่นี่ก็ ติด top ไฟว์ ใช่อะแปลว่ารู้แล้วว่ามีราศีไหนบ้าง เดี๋ยวเราเดี๋ยว
มารีแคปกันอีกที นะครับ ราศีมีนเรียกได้ว่า ค่ะ
เป็นปีทองของราศีมีนเพราะว่าสิ่งต่างๆที่คาดหวังไว้เนี่ยจะสำลิดผลในปีนี้เลย เรื่องงานนั้นเนี่ยใครที่คิดตั้งใจจะ โอ้โฮ
ทำอะไรโปรเจกต์ใหญ่ๆ เขาเรียกว่าแผนงานอะไรที่ มันบิ๊กเบิ้มเนี่ยอืม

งยิ่งรวยกันเข้าไปใหญ่เลย ราบรื่นอย่างไร้ที่ติเลยทีเดียว โอ้โฮ นี่คืออันดับหนึ่งไหมเนี่ย เอ๊ะ ยังไง เอาแล้วการเงินของราศีมีนนะคะแหม การเงิน
ยกได้ว่าปีนี้เป็นปีที่จะมีโชคทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินเข้ามาพร้อมๆกันเลยนะครับมีโออื ม
กาสสร้างเม็ดเงินได้หลากหลายช่องทางเลยนะ
ถึงจะได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตจากผู้หลักผู้ใหญ่อีกด้วย ถือว่าเฮงปังเลยอะ นะครับเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะผู้ใหญ่นี่ก็ดีเหมือนกัน เฮงปังไม่แพ้ราศีกุมเมื่อกี้นะ
ความรักคนโสดถือว่ามีเกณฑ์ที่ดีนะมีโอกาสจะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครคนใหม่
แต่ต้องบอกก่อนนะใครคนนั้นเนี่ยจะมีอายุค่อนข้างห่างกันสักนิดนึง
อาจจะมากกว่า หรือน้อยกว่า หรือน้อยกว่าอ่า
หรือผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นคนช่วยสื่อกลางมาให้พบเจอ
พ่อสื่อแม่ชัก อ่าอะไรประมาณนั้นนะครับ
ส่วนคนที่มีคู่รักหรือมีครอบครัวแล้วเนี่ยก็จะสุขสมหวังแฮปปี้ดี
รวมถึงอาจมีการวางแผนที่จะมีสมาชิกตัวน้อยมีบุตรกันในปีนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โอ้สุดยอด
สุขภาพดีกว่าสุขภาพ ก็แข็งแรงสมบูรณ์มาก ค่ะ อืม สม
สมบูรณ์มากบางทีดูจนเกินไปด้วย
สมบูรณ์พูนผลเลย ก็ คือมีโอกาสจะน้ำหนักขึ้น อ่าแต่ถ้าเป็นพี่นะพี่ถือว่าเขาเรียกว่ากินดีอยู่
ก็โอเคแล้วนะคะเท่าที่ฟังมาก็ท็อป๓นี้น่าจะมีราศีพิจิกกุมมีนนะครับ
แล้วก็อย่าลืมมีพฤศพด้วย แต่ราศีอื่นก็ไม่ต้องน้อยใจ
เพราะว่าทุกราศีมีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตหมดนะเท่าที่ฟังอยู่นะคะ
ก็ครบละสิบสองราศีในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันแล้วนะ
ก็ใครที่แบบฟังอยู่ก็ อยากให้ทุกคนมีสติละกันใน การรับฟังรับชม อืม
เพราะว่ายังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมอยู่แล้ว
ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับแนวทางของเรา ครับ
แต่จริงสิ่งหนึ่งที่ใบตองคิดก็คือเราเป็นคนแบบคิดดีพูดดีทำดีอะ
สิ่งดีๆมันก็จะย้อนกลับมาหาเรา ถ้าอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยผ่านไปเนาะใน ปีเก่าใช่ครับ ถูกต้องจ้ะ
แล้วปีใหม่เราก็เริ่มใหม่ลุยใหม่ทำสิ่งดีๆกันต่อไป
เชื่อว่าสิ่งดีๆก็จะคืนสู่หาคุณเองนะคะ เนี่ย เป็นไงครับ ผม
จริงแต่อย่างนี้พี่รันก็ทำนายดวงมาสิบสองราศีใช่ไหม
ครับผมแล้วพอจะบอกได้ไหมว่าแต่ละราศีเนี่ยควรจะไปไหว้พระที่ไหนเพื่อเสริมสิริมงคลหรือจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนประเภทไหนเพื่อเสริมดวงชะตาให้ตัวเองให้มันปังให้มันเห็งมากยิ่งขึ้นค่ะ
จะบอกว่ามีแต่ยังไม่บอกตอนนี้เอ้าแล้วจะบอกตอนไหนอ่ะอีพีหน้าดีกว่าอ๋อได้ได้ถ้าอย่างนั้นจัดไปสัญญาแล้วนะอีพีหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องของการไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มูยังไงให้เห็งให้ปังสำหรับแต่ละราศี
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะจ๊ะ สำหรับใครที่อยากจะส่งเรื่องราวประสบการณ์ความเชื่ออื่นๆความศรัทธาหรือว่าอยากจะแนะนำนะให้ใบตองไปมูเรื่องอะไรหาข้อมูลเรื่องอะไร จ้ะ

และเดี๋ยวใบตองกับทีมงานกับพี่ลัน

เรื่องที่คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยส่งมา
แล้วเราก็จะมาหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยว
มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน
ส่วนใครที่อยากจะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ติชมเพิ่มเติม
ส่งมาบอกกันได้เต็มที่เลยนะคะต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยที่ให้การสนับสนุนกันด้วย ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะแล้วก็สามารถติดตามรายการมูแต่รู้ได้
ทางยูทูปไทยรัฐออนไลน์สปอร์ติไฟฮอตบีนแอปเปิ้ลพอดแคสและกูเกิ้ลพอดแคสนะคะ
จะได้ไม่พลาดเนื้อหาเด็ดๆที่พวกเราพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกัน
มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่องสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ

บ๊ายบาย